คืนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่จังหวัดชัยนาธนะครับ

แล้วก็เอารถน้ำเร่งไปดับเพลิง
ใช้เวลาดับ สี่สิบห้า นาทีกว่าจะดับได้
และหลังจากนั้นตำรวจต้องหาสาเหตุ

ว่าต้นเพลิงมาจากเจ้าของบ้าน
เผาบ้านของตัวเองนะครับ

ฉีดน้ำสกัดเพลิงที่โหมไหม้

โดยบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้น
ครึ่งไม้ครึ่งปูนของนายวิทยาฟุ้งขจรอายุ สามสิบแปด ปีนะครับ
หลังจากเพลิงสงบเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบพบว่าบ้านถูกเผาวอดเสียหายทั้งหลังครับ
แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ส่วนเจ้าของบ้านก็คือนายวิทยาฟุ้งขจรไม่อยู่บ้านในขณะเกิดเหตุครับ
ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าผู้ใหญ่สวรรค์อินยาสิง
ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังบอกว่าเจ้าของบ้านก็คือนายวิทยาป่วยด้วยโรคจิตเวท
อาศัยอยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง
หลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่เขาอายุ สิบแปด ปีนะครับ
จากนั้นเขาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้มา ยี่สิบ ปี คนเดียวนะอยู่บ้านคนเดียวเพราะว่าญาติพี่น้องเนี่ยพากันหวาดกลัวแยกย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมดนะครับก่อนหน้านี้นายวิทยา
ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาถึงสองครั้ง
แต่ก็หนีกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ไม่มีญาติพี่น้องคอยดูแลนะครับ
โดยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้ายังบอกด้วยนะครับว่านายวิทยาชอบเดินไปทั่วในตัวเมืองชายนาฏ
บางครั้งก็เดินถือมีดแกว่งไปแกว่งมารวมทั้งยังชอบกินของเส้นไหว้ตามสารต่างๆนะครับ

ก่อเหตุนำหินไปคว่างใส่กระจกของโรงเรียนวัดหัวยาง
กระจกของโรงเรียนแตกเสียหายครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยคาดว่าเพลิงไหม้ครั้งนี้น่าจะเกิดจากฝีมือของนายวิทยาเจ้าของบ้านนั่นแหละครับ
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็จะเข้าตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้อีกครั้ง
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจยังตามตัวเจ้าของบ้านก็คือนายวิทยาไม่เจอเลยนะครับ
ไม่รู้หลบหนีไปอยู่ที่ไหนนะฮะถ้าตามตัวเจอก่อนอื่นก็ถ้าตรวจสอบ
เพราะว่ามีอาการทางจิตจริงก็ต้องส่งเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อก่อนนะครับ